เดินทางไปร่วมงานรดน้ำศพไว้อะไร

ขณะที่คนใกล้ชิดออกมาเปิดเผยข้อมูล
เกี่ยวกับเรื่องของรถไฟขนาดของทางรถไฟต่างนะคะ

ผลักดันการสร้างรางรถไฟ
ขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร
มา สี่สิบ ปีแล้วนะครับ

รอฟทแจงปมรถไฟรางคู่ที่สล่างค้าน
ขนคนและขนสินค้านะครับ
ส่วนทายาทไม่ติดใจเอาความในเรื่องของคดีนะฮะ
เมื่อวานนี้เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาที่วัดเทพศิรินทราวาส
ป้อมปราบศัตรูภายกรุงเทพ

โดยมีเครือญาติข้าราชการตำรวจระดับสูง

โดยมีพันธุ์ตำรวจโทเหมจักรบุญนาค
พันธุ์ตำรวจโทพลจักรบุญนาคและนายวัญจักรบุญนาค
บุตรชายทั้งสามคนให้การต้อนรับบรรดาแขกค่ะ
ขณะที่นายประทึงปานหงช่างสลัก
ช่างสลักซึ่งเป็นอดีตบอร์ดการรถไฟ
แห่งประเทศไทยได้เดินทางไปร่วมงานด้วยนะคะ
พร้อมทั้งได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในฐานะ

เคยเป็นที่ปรึกษาทางวิชาการให้กับพลตำรวจเอกสล่าง
โดยบอกว่าการศึกษาของพลตำรวจเอกสล่าง
เชื่อว่ารางรถไฟขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร
จะเป็นประโยชน์กับประเทศในอนาคต
เพราะสามารถขนส่งมวลชนและสินค้าได้มากกว่าเดิม
เป็นมาตรฐานสามารถเชื่อมต่อกับประเทศอื่นได้
ซึ่งที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจเอกสล่างได้ใช้เวลาในการผลักดันเรื่องนี้

ใช้ทุนส่วนตัวมากกว่าสิบล้านบาท
และเคยทำหนังสือมากกว่าสิบเล่มในการเผยแพร่
แล้วก็ยื่นเรื่องนี้ต่อรัฐบาลในสมัยต่าง

ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของพลตำรวจเอกสล่างยัง ยืนยันว่าไม่ได้เสียชีวิตเพราะโรคร้ายแต่อย่างใดค่ะ ท่านอยากเห็นระบบตรงนี้เมื่อท่านศึกษามาอะไรมาผมอยู่ใกล้ชิดท่านทำงานวิชาการจนวันหนึ่งผมมีโอกาสไปเป็นคณะกรรมการรถไฟแห่งประเทศไทยหนึ่งสมัย เอาแนวคิดท่านแนวคิดที่ผมเห็นด้วยกับท่านมาตลอดเนี่ยไปต่อสู้ ปัญหาก็พบว่า
ทุน นี่พูดตรงๆนะครับ ที่ท่านสู้และท่านจริงจังให้ความสำคัญกับกับการต่อสู้ของท่านที่เอาชีวิตมาเป็นสะพาน
พูดกับผมหลายครั้งแต่ไม่คิดว่าท่านจะพูดจริง
ชีวิตพ่อ แปดสิบเก้าสิบ ปีก็ตายไม่ถึงก็ตาย
ท่านไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไรท่านสุขภาพสมบูรณ์
แต่ว่าถ้าตายไปแบบคนแก่คนหนึ่งตายไม่มีคุณค่าเลย
การตายของพ่อถ้าจุดประกายให้สังคมไทยหันมาคิดว่าการพัฒนาระบบรางในวันนี้ที่ต้องการให้เป็น low cost mass transit รางขนาดมาตรฐานสากลเชื่อมต่อกับโลกได้เนี่ย จะไม่ดีกว่าหรือ
ลูกชายของพลตำรวจเอกสล่างก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
บอกว่าพ่อก็ต่อสู้คัดค้านการสร้างรถไฟทางคู่ขนาด๑เมตร
เกี่ยวกับระบบการขนส่งนั้นบีดาเดินหน้าคัดค้านมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว
และเมื่ออายุมากขึ้นมีโรคประจำตัวความเครียดและซึมเศร้าเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกตินะครับ
แล้วก็บอกว่าแม้คุณพ่อจะเกษียณอายุราชการมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี
แต่สิ่งที่คุณพ่อสนใจก็เรื่องของรถไฟนี่แหละฮะ

แล้วก็พยายามที่จะชี้แจงต่อสังคมเรื่องนี้ตลอดนะครับ
ตอน สองสาม ปีหลังคุณพ่อเริ่มป่วยด้วยอายุที่มากขึ้นทานยาเป็นประจำ
ครอบครัวก็เป็นห่วงเหมือนกันเคยพูดให้คุณพ่อหยุดคิดเรื่องนี้ลงบ้าง

เรื่องของรถไฟคุณพ่อตอบสั้นว่าหยุดแล้ว
ลูกชายบอกว่าปกติแล้วทุกวันคุณพ่อจะมีคนดูแลนะ
แต่วันเกิดเหตุคนดูแลลากิจไปทำธุระ
คุณพ่อก็เดินทางไปที่ห้างคนเดียวจนเกิดเหตุสลดดังกล่าวนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้นะฮะทางด้านของรองผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนายธนงศักดิ์พงศ์ประเสริฐ
ออกมาชี้แจงถึงเรื่องของทำไมบ้านเราถึงมีการใช้รางขนาดแค่หนึ่งเมตร
กับรถไฟที่ใช้ในปัจจุบันนะครับ
บอกว่ารถไฟที่ใช้ในปัจจุบันขนาดเส้นทาง หนึ่ง เมตรนั้นนะครับ
ขนาดของรางหนึ่งเมตรนะครับ

ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยทุกประเทศในอาเซียน
ได้มีการประชุมอาเซียนเกรทร่วมกันที่เมืองย่างกุ้งประเทศพม่า
และร่วมลงนามร่วมกันถึงการใช้รางรถไฟขนาดหนึ่งเมตร
เพื่อประโยชน์ในการเชื่อมต่อกันได้ในอนาคตนะครับ
ที่ผ่านมารฟทก็ปรับปรุงมาตรฐานระบบอื่น
เพิ่มเติมอาณัสสัญญาณขนาดรางการรองรับน้ำหนัก
รถพ่วงรถหัวจักรไปแล้ว
รถไฟไทยมีรางรถไฟทั่วประเทศ สี่พัน กิโลเมตร
หากจะต้องลื้อระบบราง หนึ่ง เมตร เป็น หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร
ต้องรื้อรางใหม่ทั้งระบบต้องใช้งบประมาณมหาศาล
และทีนี้ขนาดราง หนึ่ง เมตรเนี่ยนะคะใช้ความเร็วได้ไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เรื่องนี้บอกว่ามีความเพียงพอแล้ว
สำหรับการใช้งานในปัจจุบันและเชื่อมต่อในอาเซียนนะคะ
เรื่องของการขนส่งคนและเรื่องของการขนส่งสินค้าลอจิสติกต่าง

รัฐมนตรีคมนาคมเมื่อวานนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ
ก็บอกว่าเรื่องแบบนี้ศึกษากันมาเป็นสิบปีแล้วเหมือนกัน
ถูกประสงค์รถไฟในบ้านเราคือขนส่งสินค้าและขนคน
อย่างที่คุณสุภาษาราอธิบายไป
และรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องของถนนออโตบาน
ที่เป็นคำหนึ่งในจดหมายของพลตำรวจเอกสล่างด้วย
ถนนออโตบาเป็นถนนในประเทศเยอรมนี
เป็นถนนทางยาวไม่มีทางเข้าออกระหว่างทางรถยนต์
ทำให้รถสามารถวิ่งได้ใช้ความเร็ว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง

บ้านเรามันทำไม่ได้
บ้านเราสร้างถนนหลังจากที่มีการวางผังเมืองเข้าใจไหมครับ
สร้างสิ่งก่อสร้างอื่นก่อนแล้ว
มีหมู่บ้านมีชุมชนก่อนแล้วถึงจะมาสร้างถนน

แต่ถ้าจะทำถนนแบบออโต้บาน
ต้องสร้างถนนก่อนและค่อยมีเมืองขึ้น

เพราะถนนนี้มันเป็นถนนที่รถใช้ความเร็ว
มันจะไม่มีจุดกลับรถไม่มีจุดเลี้ยวเข้าชุมชน
ไม่มีจุดแยกไม่มีสี่แยกอะไรทั้งสิ้น
บ้านเราพอศึกษามันก็เลยเอามาทำไม่ได้
ก็เป็นคำชี้แจงในสิ่งที่พลตำรวจเอกสล่าง
ท่านได้ดำเนินงานคัดค้านเรื่องรางรถไฟมาโดยตลอดนะครับ
ส่วนพิธีการสวดพระอภิษฐรรมศพจะเริ่มวันนี้ สิบเก้านาฬิกา
แล้วก็จะจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ห้ามีนาคม
โดยจะเว้นการสวด๑วันคือวันที่๑มีนาคม
เพราะว่าเป็นวันมาคบูชาเป็นวันพระใหญ่นะคะ
ส่วนพิธีพระราชทานเพลิงศพค่ะทางเครือญาติยังไม่ระบุวันและเวลาในการจัดพิธีค่ะ